คุณผู้ชมค่ะพักเรื่องความน่ารักของบ้านนี้กัน
อย่างที่รู้กันดีโอ้โหช่วงนี้อากาศมันร้อนเหลือเกิน

ใช่หลายคนไปทะเลค่ะไปทะเลแล้วไงคะ

ว่ายน้ำโชว์ความเซ็กซี่กันสักนิดนึง
วันนี้เรามีความแซ่บมาเสิร์ฟนะคะ

สาวเต้ยจรินพรจ้าคุณผู้ชมจ้
ลุคใหม่มากเลยอะ นี่เห็นลุคนี้ของเธอแล้วต้องขยี้ตามองนะเฮ้ยทำไมทำไมถึงเปรี้ยวซ่าได้เบอร์นี้
นี่เป็นการถ่ายแบบกับนิตยสารแฟชั่นนะคุณผู้ชม
ภาพก็เลยออกมาดูล้ำนำเทรนด์แบบเวอร์
บอกเลยว่าถ้าจะทำตามคือต้องใช้คำว่ามั่นคำเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
ผมสั้น จริงเก๋มากเลยอะ
และเห็นสาวเต้ยเขาแต่งลุคนี้ออกมาแล้วเนี่ยดูเป็นสาวหมวยแสนเปรี้ยวสุดไปเลยนะจ๊ะ
ต่อกันที่สาวหมวยอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยต้าเหนิงค่ะ
มาแนวถ่ายแบบเหมือนกันคุณผู้ชม
คือสาวต้าเหนิงเนี่ยเธอแจ้งเกิดมาจากการเป็นนางแบบอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ

ส่วนเรื่องสีสันสุดจัดจ้านของสาวหมวยคนนี้บอกเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูชุดนี้นะโอ้โหกระแทกตาไหมล่ะชุดสีชมพูนี้
ไม่แพ้ใครจริงจริงค่ะสีชมพูบานเย็นก็มาสักขนาดนี้
มีใครให้มากกว่านี้ได้อีกเหรอคะ
ซึ่งความเปรี้ยวแซ่บของชุดนี้ก็คือด้านหลังของชุดค่ะคุณผู้ชม
ดูสิถูกเชื่อมโยงไว้ด้วยโบอันเล็กจิ้วผ่านแผ่นหลังขาวไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือทั้งหุ่นดีผิวดีหน้าตาดีโอ้โหครบเครื่องจริงนะ

อย่าหยุดค่ะอย่าหยุดดิฉันไม่หยุดเสิร์ฟนะคะ
เสิร์ฟกันต่อเลยสำหรับสาวเกรสการกล้าวโอ้โหเป็นยังไงล่ะ
ผิวขาวออร่าสะท้านใจมากนี่ถ่ายอยู่ริมทะเลนะคุณผู้ชมนะ
สวยมากไม่ต้องมาในชุดบิกินี่นะแต่บอกเลยว่าแซ่บเวอร์นะคะ
แล้วดูดิชุดเนี่ยเป็นสีดำขับให้ผิวขาวเป็นออร่า
แล้วก็เป็นชุดเรสแขนยาวปาดไหล่ไม่ได้อะไรมาก
แต่พอแพนลงมาที่ข้างล่างเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหแม่จ้าอกอีแป้นจะแตก
เพราะดีเทลการเว้าแหว่งนั้นมันช่างถูกที่ถูกทางซะเหลือเกิน
ชุดนี้เนี่ยต้องเป็นสาวที่ตัวสูงนะถึงจะเอาอยู่นะเพราะไม่งั้นมันอาจจะผิดสัดส่วนไงใช่ไหม
และที่สำคัญชุดนี้แพงด้วยแอบไปส่องราคามาแล้วนะจ๊ะ
ปิดท้ายกันที่สาวหมวยรุ่นเล็กอย่างน้องปันสุธตากันหน่อยค่ะ
ไปเที่ยวทะเลก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำสิคะไม่ต้องรออะไรแล้ว
แล้วดูสีของชุดน้องสีสีเขียวจิ๊ดจาดมากคุณผู้ชม
เข้ากับบรรยากาศของต้นไม้ใบย่านะคะโอ้โหลงตัวสุดเปรี้ยวซ่า
ต้อนรับซัมเมอร์กันไปเลยสิคะเอ อ โหเรียกว่า ว้าว